อีกเรื่องหนึ่งที่เราเล่าไปเมื่อวานจำได้ไหมคะ

แล้วเจอบ้านถูกลื้อค้นถูกขโมยขึ้น
เปิดห้องนอนไปเอาขโมยนอนหลับอยู่

มันต้องป้องกันตัวจะรอให้เขาตายก่อนเหรอ

ทีนี้ทางฝั่งพี่สาวของคนร้าย
คือพี่สาวของขโมยที่เสียชีวิตไป

ติดใจเอาความอะไรในเรื่องที่น้องชายเสียชีวิต

ให้ทางด้านของนักศึกษาปริญญาโทเนี่ย

ในเรื่องของการนำศพน้องชาย
กลับไปทำพิธีทางศาสนาให้หน่อย

ก็มาพบตำรวจภูทรเมืองนนทบุรีเมื่อวานนี้

ติดใจเอาความใดกับการเสียชีวิตของน้อง

แล้วก็แอบนอนหลับจนกระทั่งเจ้าของบ้านกลับมาเจอ
แล้วก็สู้การพลาดท่าเสียชีวิต

ก็ชวนสามีเดินทางมาให้ข้อมูลกับตำรวจ

แต่อยากจะขอความช่วยเหลือจากนายทรงวุฒิเจ้าของบ้านหน่อยได้ไหม

ในการนำศพกลับไปยังบ้านเกิดให้หน่อย
เพราะเธอเองก็ไม่ได้มีเงินอะไรมากมายอะค่ะ
ญาติคนหนึ่งเล่านะคะว่านายดีคนนี้
เคยบวชเรียนจนสอบได้ประเรียนสาม

ถึงศึกออกมาไม่ได้ติดต่อกันนานกว่ายี่สิบปีแล้ว

หารักทรัพย์เหมือนกัน แล้วก็มีหมายจับของตำรวจภูธรเมืองนนทบุรี
เมื่อเดือนมีนาคมที่ผ่านมาข้อหาบุกเข้าไปลักทรัพย์ในเคหสถานอีกด้วย
ก็ถือว่าประวัติก็มีนะคะแล้วก็เป็นประวัติซ้ำด้วย
ทีนี้ประเด็นเรื่องของเอ่อข้อกล่าวหาใช่ไหมที่โดนแจ้งว่า
ฆ่าคนตายโดยไม่เจตนาใช่ไหมคะแล้วก็หลายคนบอกว่าทำเกินกว่าเหตุหรือเปล่า ครับ
หลายคนก็ไปเสาะแสวงหานะว่าความคิดเห็นของแต่ละคน
ทนายอายการมองยังไงบ้าง อาจารย์ปรเมฆเขาก็เคยบอกไว้
เขาก็บอกว่าวิเคราะห์ออกมาคร่าวๆนะคะว่าลักษณะนี้เนี่ยมันเข้าข่ายการป้องกันตัว
เพราะว่าในกฎหมายก็ระบุเอาไว้ว่าประชาชนรัศดรเนี่ยสามารถจับคนร้ายได้
แล้วคนร้ายมีอาวุธถือเป็นการป้องกันตัวไม่น่าจะเข้าข่ายเกินกว่าเหตุ
ต้องถูก ต้อง ครับ แต่ทั้งนี้ ทั้งนั้น ก็ต้องรอดูแลค่ะว่าทิศทางการสอบสวนหรืออะไรอืม

คือเคสนี้มันเป็นตัวอย่างของสังคมเหมือนกัน
ถ้าเจ้าของบ้านเขาผิดเนี่ยคำถามคืออ้าวโจรเข้ามาเราไม่สามารถป้องกันตัวได้เหรอ นั่นน่ะสิ
เราจะปล่อยให้เขาขโมยของปล่อยให้เขาทำร้ายเราฝ่ายเดียวหรืออย่างไร
แต่ว่าทางด้านทนายก็บอกว่ามันต้องดูที่มูลเหตุว่าเราเป็นการป้องกันตัวจริงหรือไม่
เป็นการตั้งใจทำร้ายเขาหรือเปล่าหรือเป็นเพียงการป้องกันตัว
ถ้าสามารถที่จะชี้แจงกับตำรวจกับศาลได้คุณก็ถือว่าเป็นฝ่ายถูกนะครับ